อลหม่านอลเวงกันไม่เว้นแต่ละวัน ในหมอพร้อมจองไปแล้วก็เด้งสุดท้ายบอกว่าไม่มีการจอง ไปฉีดที่บางซื่อคนก็แน่นเหมือนเดิมโดยเฉพาะ เมื่อวานวันสุดท้าย ค่ะ อา ใช่
ไฟเซอร์ที่ได้บริจาคมาจากสหรัฐหลักเกณฑ์มันก็ยุบยิบหยุมหยิมไปหมดสุดท้ายจะเหลือคุณหมอได้ฉีดกันกี่คนกันก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เริ่มดูความอลหม่านกันที่หมอพร้อมกันก่อน จริงๆแล้วเนี่ยสามสิบกับสามสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยแอปหมอพร้อมเปิดให้บุคคลทั่วไปจองคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบไม่จำกัดกลุ่ม สามารถลงทะเบียนได้ให้คนในบ้านเดียวกันได้เลย ค่ะ เออ
พอคนลงไปปุ๊บเมื่อคืนตอนทุ่มครึ่งอ้าวเพจ เฟซบุ๊ก หมอพร้อมมีการโพสต์ข้อความแจ้งยกเลิกการจองคิวในวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะที่มีการจองไปฉีดตามโรงพยาบาลต่าง
เนื่องจากว่าเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคอยู่ระหว่างการปรับปรุงพร้อมย้ำว่าระบบหมอพร้อมยังไม่เปิดให้จองวัคซีนใด

ลงทะเบียนไปแล้ว ลงไปแล้วอะไรยังไงกัน
สุดท้ายประกาศแบบนี้แล้วจะยังไงต่อ

ส่วนที่สถานีกลางบางซื่อจุดใหญ่ของกรุงเทพเมื่อวาน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ย้ำอันนี้ไม่ใช่มุมกล้องเป็นภาพจริงที่ช่างภาพไปถ่ายมา

ผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป
ผู้หญิงตั้งคันที่มีอายุคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
และคนที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไป

เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวเราไปเก็บภาพมาให้ชมกัน

ก็จะเปิดให้กับกลุ่มคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
และกลุ่มเสี่ยงที่ลงทะเบียนผ่านทางค่ายมือถือทั้งสี่ค่าย

คุณต้องลงทะเบียนแล้วก็ไปฉีดตามคิวตามเวลาประตู

เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วประตูหนึ่งเขาขอคืนพื้นที่
เพราะว่ารถไฟสายสีแดงจะเปิดให้บริการ
ก็เลยจะให้ประตูหนึ่งเป็นพื้นที่ของคนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดง
ไปลงแล้วก็ไปฉีดวัคซีนได้

เพื่อรอฉีดวัคซีนที่หอประชุมอบจปัตตานี

แต่เขาก็เข้าแถวกันแบบเว้นระยะกันนิดหนึ่งนะฮะ
จุดฉีดวัคซีนที่ปัตตานีเนี่ยรับทั้งแบบ

ตัวกันไปฉีดกันเยอะทุกคนก็อยากมีวัคซีนในการป้องกัน
เพราะว่าแน่นอนแต่ละวันผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เพิ่ม

นะฮะอันนี้เป็นความอลละเวงของการไปฉีดวัคซีน
มาต่อที่เรื่องของความโอละเวงของไฟเซอร์กันบ้าง
หลังจากที่สหรัฐบริจาคไฟเซอร์มา
ก็คือบุคลากรทางการแพทย์เป็นบุคลากรด่านหน้า
คุณหมอคุณพยาบาลต่างที่ทำงาน
เขาต้องการไฟเซอร์บูธไปเป็นเข็มที่สามเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน

แต่ปรากฏว่าโอ้โหล่าสุดมีการออกระเบียบมาหยุมหยิมไปหมดเลย
ว่าต้องเข้าหลักเกณฑ์อย่างนั้นอย่างนี้

ก็เป็นวัคซีนที่บริจาคมาต้องการจะให้คุณหมอฉีด
บุคลากรทางการแพทย์ฉีดไม่ใช่เหรอ
ทำไมถึงมีกฎออกมาหยุ่มหยิมแบบนี้
อย่างที่บอกไปครับท่านผู้ว่าสมุทรสาครคุณวิทยาศักดิ
จิตแสงสีออกมาโพสต์เลยว่านึกไม่ออกเลยนะว่า
จะเหลือหมอและพยาบาลได้ฉีดกันล็อตนี้ไฟเซอร์ได้กี่คน
แล้วให้คุณหมอในจังหวัดเขาคุยกันเองว่าเขาจะฉีดแบบไหน นะฮะ ค่ะ

เพราะว่ายามศึกสงครามโควิดแบบนี้

หมายถึงว่าคุณหมอคุณพยาบาลเขาก็ต้องการขวัญกำลังใจ ค่ะ
ป้องกันคือไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามฉีดเข้าไป
จะได้มีความเขาเรียกอะไรความปลอดภัยในการทำงานต่อไป
อันนี้หลายคนก็โอ้โหในโซเชียลเนี่ยกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์กันมาก

ในฐานะเป็นประธานคณะทำงานด้านการบริหารจัดการวัคซีนไฟเซอร์
ท่านก็บอกว่าไอ้การออกกฎเกณฑ์จัดสรรการฉีดไฟเซอร์เนี่ย
มันเป็นไปตามข้อมูลวิชาการที่กรมควบคุมโรคเสนอไปยังสวบค
เดี๋ยวจะพิจารณาต่อไปในภายหลัง นะตามที่หลายคนเสนอมา ค่ะ
ส่วนที่กำหนดให้เอาน้ำเกลือไปผสมแล้วก็ไปฉีดให้หกคนต่อหนึ่งหลอดนั้น
มันเป็นสูตรที่ไฟเซอร์เขากำหนดมาอยู่แล้วนะ
ไม่ได้มีการคิดขึ้นมาเองไม่ใช่ทำขึ้นมาเองแล้วก็จะไปฉีดให้กับคนมาก
เดี๋ยวประสิทธิภาพของวัคซีนมันจะลดลง
อันนี้ท่านก็บอกไว้แบบนี้หลายฝ่ายก็โอเครับฟัง
แล้วก็เดี๋ยวดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วไฟเซอร์จะฉีดให้ใคร
บุคลากรทางการแพทย์ได้โคต้าไปเจ็ดแสน
แต่มีคำถามว่าไอ้วัคซีนส่วนกลางที่เอาไฟเซอร์กองไว้เนี่ยสี่หมื่นโดสเนี่ย

ทดลองไอ้ห้าพันโดสที่เอาไว้ทดลองเนี่ยเอ๊ะมันทดลองเยอะไปไหมหรือยังไง
อันนี้หลายคนก็กังวลแบบนั้นนะครับ

สำหรับเกี่ยวกับการเขียนออกมาเลย

สำหรับไฟเซอร์คือเขาบอกว่าอยากจะให้บอกเป็นชื่อมาเลยได้ไหม